ราคาน้ำดื่มและอาหารในสนามบินราคาแพงนะครับ

เราลงพื้นที่ไปสำรวจราคาอาหารแล้วก็น้ำดื่ม

ว่าราคานั้นแพงเกินจริงแพงอย่างไม่เหมาะสมหรือไม่
ซึ่งจากการสำรวจก็พบว่าอาหารนั้น
ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า บาท
ส่วนน้ำดื่มเริ่มต้นก็อยู่ที่ขวดละสิบบาท
ติดตามจากรายงานของคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์ครับ
เสียงสะท้อนจากผู้โดยสารชาวจังหวัดภูเก็ต
ภายในชั้น สี่ อาคารผู้โดยสารขาออกสนามบินดอนเมือง
นายรัฐขำประสิทธิ์ยอมรับว่าราคาอาหารค่อนข้างแพง
แต่ก็เข้าใจผู้ประกอบการร้านอาหาร
อาจมีต้นทุนสูงจึงต้องจำหน่ายในราคานี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่สำรวจราคาอาหาร
ภายในอาคารผู้โดยสารขาออกชั้นสองและชั้นสี่สนามบินดอนเมือง
หลังมีเสียงร้องเรียนว่าราคาอาหารมีราคาแพง
ซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้
พบว่าอาหารประเภทข้าวราดแกงจำหน่ายในราคาเริ่มต้นที่ สามสิบถึงห้าสิบ บาท
หากราดแกงสามอย่างจำหน่ายที่หนึ่งร้อยบาท
ส่วนประเภทอาหารตามสั่ง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ข้าวหมกไก่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท
ก๋วยเตี๋ยวชามละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ส่วนอาหารญี่ปุ่นอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท
ขณะเดียวกันน้ำดื่มจำหน่ายขวดละสิบบาท
ส่วนราคาน้ำแร่จะอยู่ระหว่างขวดละ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาท
ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตสินค้าแต่ละราย
ด้านคุณอำภัยอารีพงศาผู้จัดการทั่วไป
ณสนามบินดอนเมืองมิราเคิลกรุ๊ปเปิดเผยว่า
ได้กำหนดเงื่อนไขสัญญาให้ผู้ประกอบการ
ต้องควบคุมราคาสินค้าและค่าบริการ
ไม่ให้สูงเกินกว่าราคาในท้องตลาด
ประมาณร้อยละยี่สิบถึงยี่สิบห้า
เพราะมองว่าราคาที่กำหนดเหมาะสมกับคุณภาพ

จากอาหารต้องสะอาดและได้มาตรฐาน
เราถามว่าเราราคาเหมาะสมไหม

การค้าอนุญาตให้เราเนี่ยแพงกว่าข้างนอกได้นะคะ

แต่เมื่อถึงเวลาจริงแล้วของเราไม่ถึงค่ะ
เราแพงกว่าข้างนอกไม่เกิน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์

ลูกค้าก็จะตอบว่าเขา เหมือนกับว่า

ทำไมถึงจะต้องสูงกว่าข้างนอกมาก
เขาก็เพียงแค่ว่าให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ จ้างพนักงานเนี่ย
เนื่องจากว่ามันปิดถึงสี่ทุ่ม

เขาก็จะต้องจ้างพนักงานที่จะต้องแพงขึ้น
ของเราเองเนี่ยเราดูแลสามศูนย์อยู่นะคะ
ศูนย์อาหารเมจิกการ์เด้นคือณจุดนี้
แล้วเราก็มีศูนย์อาหารเมจิกฟุตพาร์ค
ซึ่งอยู่อาคารจอดรถ เจ็ด ชั้น
ตรงนั้นเนี่ยเป็นโซนที่แม้แต่ผู้โดยสารก็รู้จัก

อาจจะด้วยว่า มันอยู่ใกล้โซนของออฟฟิศนะคะ
โซนนั้นเนี่ยอาหารเริ่มต้นจาก สามสิบ บาท
ด้านนายไพรินชูชดถาวร
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
สั่งการให้บริษัทท่ากาศยานไทยจำกัดมหาชน
ตรวจสอบราคาให้เป็นไปตามสัญญาสัมปทาน
อัตราสูงกว่าที่จำหน่ายในท้องตลาดไม่เกินร้อยละยี่สิบห้า
นอกจากนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
จะเข้ามาช่วยประชาสัมพันธ์
ให้นักท่องเที่ยวรับทราบถึงจุดจำหน่ายอาหารราคาถูก
ในสนามบินมากขึ้นทั้งสนามบินดอนเมืองและสุวรรณภูมิ
พัชรวรินพัชรปภานันทร์
ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน